เราไปดูการผ่าตัดสมองแบบแปลกๆกันบ้าง

เป็นการผ่าตัดสมองที่คนไข้ยังมีสติอยู่ตลอดเวลา

คนไข้เนี่ยนะคะที่เข้ารับการผ่าตัดเป่าแซกโซโฟนไปด้วยตลอดเวลา

เคยเสนอนะมีแบบร้องเพลงอยู่ตลอดช่วงผ่าตัด

และนี่นะคะก็คือนายคาร์ลอส อากิเลล่า
นักแซ็กโซโฟนชาวสเปนวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ขณะที่กำลังเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในสมอง
ในขั้นตอนสุดในขั้นตอนสุดท้ายของการผ่าตัดนานถึง สิบสอง ชั่วโมง
เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยคนไข้นั้นมีสติอยู่ตลอดการผ่าตัด
และถือเป็นคนไข้รายแรกของยุโรป
ที่เป่าแซ็กโซโฟนไปด้วยระหว่างรับการผ่าตัด
ทั้งนี้อาการเนื้องอกในสมองของนักแซกโซโฟนคนนี้นะคะ
ส่งผลให้เขาอ่านสะกดคำไม่ได้
และกังวลว่าจะทำให้สูญเสียความสามารถในการเล่นดนตรี

นายอากิเลล่าได้แถลงข่าวร่วมกับคณะแพทย์ที่ทำการผ่าตัดให้เขา
โดยระบุว่าการผ่าตัดประสบความสำเร็จ
อาการของเขาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและยังคงเล่นดนตรีได้
ขณะที่แพทย์ก็เผยว่าการทำให้นายอากิเลล่ามีสติตลอดการผ่าตัดนั้น
เป็นการทำให้มั่นใจว่าการผ่าตัดเนื้องอกนี้
จะไม่กระทบกระเทือนต่อการทำงานของสมอง
โดยเฉพาะความสามารถในการเล่นดนตรี

ผ่าตัดสมองก็ต้องให้เขารู้สึก
ให้เขาได้แสดงแสดงว่าจะได้ไม่ผ่าไปโดนจุดที่สำคัญ